หน่อแล้วนะคะสำหรับคุณบลุ๊กกับคุณกบสุวนันนั่นเองนะคะ
ลูกเขาเนี่ยลูกชายลูกสาวน่ารักทั้งคู่เลยทั้งน้องนาดาแล้วก็ณดล
ล่าสุดเนี่ยได้ชิมลางงานละครกันไปเรียบร้อยแล้วทั้งพี่ทั้งน้องนะ
ไม่ธรรมดาใช่ไหมเพราะคุณแม่ก็เป็นนางเอก
คุณพ่อก็เป็นพระเอกอย่างนี้ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงคุณ
ก็เรียบร้อยในงานแสดงละครนะคะคุณพ่อคุณแม่บอกเลยว่าอดปลื้มใจไม่ได้จริง
แต่ลึกเนี่ยบอกเลยอยากให้ลูกมุ่งมั่นกับเรื่องการเรียนเป็นอันดับหนึ่งมากกว่า
ส่วนอนาคตถ้าโตขึ้นค่ะถ้าหากว่าน้องทั้งคู่เนี่ยสนใจงานในวงการ

ณดลเนี่ยเนื่องจากว่าทางพี่หลอดนะครับก็จองเอาไว้นะครับ
คราวนี้ผมก็บอกตามตรงว่าเกรงใจว่ากลัวว่าน้องจะเล่นละครไม่ได้นะครับก็เลย
หลอดก็เลยบอกว่ามีเรื่องหนึ่งซึ่งเขียนบทเพิ่มให้
อยากให้นาดนลองไปชิมลางที่ว่าเล่นได้ไหม
ก็โอเคนะครับเขาก็เล่นได้แต่ว่าอาจจะทำทีมงานปวดหัวบ้าง
จากว่าเด็กเพิ่งยังไม่สามขวบเลยครับ
น้องระดาก็ น้องระดาตอนนี้ก็มีละครติดต่อมานะครับ
แต่ว่ายังไม่อยากให้เล่นเพราะเหนื่อยนะครับเพราะน้องเขาเรียนด้วย
ตอนนี้ก็มีงานโฆษณาก็ให้น้องเขารับโฆษณาไปก่อน
จากว่ามันไม่ได้ถ่ายแบบทุกอาทิตย์นะครับ
ก็ให้น้องเอาเรื่องเรียนเป็นหลักก่อนนะครับ
แต่ว่าถ้าเขาเริ่มโตขึ้นแล้วเขาชอบ
ทุกครั้งที่จะให้น้องไปทำงานไม่ว่าทั้งน้องนาดาหรือน้องนาดน
จะถามเขาก่อนว่าอยากไปไหมเขาชอบไหม

เรียกได้ว่าก็ตามใจลูกแหละแต่ก็ดูว่าความเหมาะสมด้วยวัยอายุของน้องเนี่ยยังเด็ก
อย่างที่ภาพคุณผู้ชมเห็นนี่เขาบินรัดฟ้าไปฮ่องกงกันมา
หลายคนก็เดานะว่าไปกันยกครอบครัวแบบนี้
ไปไหว้พระขอพรขอเบบีคนที่สามหรือเปล่า
ตอนนี้มีสองแล้วใช่ไหมหญิงหนึ่งชายหนึ่งมีอีกสักคนจะเป็นไรไป
แต่ว่าคุณบลุ๊กกับคุณกบเบรกดังเอี๊ยดเลยนะคะ
บอกว่าขอปิดอู่แต่เพียงเท่านี้ค่ะ
จริงน้องกบไปขอเรื่องงานนะครับขอเรื่องงาน
เพราะว่าน้องกบนับถือเจ้าแม่กวนอิมมากนะครับ
เมื่อปีที่แล้วได้ไปไหว้ที่สิงคโปร์มา

พอกลับมาเนี่ยน้ากบก็เพิ่งได้งาน